ท่านผู้ชมครับตอนนี้ตำรวจที่ลำลูกกาปฐุมธานี
กำลังติดตามตัวชายเจ้าของบ้านหลังหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าปล่อยไฟฟ้าล้อมรั้วไว้นะ
ปล่อยไฟฟ้าไว้จนไฟฟ้าเนี่ย
ช็อตหมาของชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยตายไปหลายตัวแล้ว
แล้วยังมีพฤติกรรมลักษณะทารุณกรรมสัตว์อีกนะครับ
ขึงสายไฟล้อมรอบบ้านช็อตหมาตายบางตัวเนี่ยคือแบบไฟลุกไหม้ขนหมดเลยนะ
บางตัวเนี่ยนะขาหมาก็ถูกมัดไว้ด้วยสายไฟฟ้า
มีซากสุนัขถูกโยนทิ้งไว้หลังบ้านกลางดงกล้วยอีกนะ
กรณีนี้เกิดขึ้นในบ้านที่อยู่ในซอยข้างวัดประยูนหมู่สิบสามตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ
มีสุนัขของบ้านหลังหนึ่งนะหลายตัวเธอเลี้ยงเอาไว้ถูกไฟฟ้าช็อตตาย
เพราะว่าบ้านหลังนี้ขึงลวดสายไฟล้อมรอบบ้าน แล้วก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าไว้
ทำให้หมาที่เดินเข้าไปใกล้ถูกช็อตคือแบบปล่อยแรงมากอะช็อตตายจนไฟลุกอะนะ
เธอก็ถึงกับร้องไห้นะฮะทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ก็ได้แต่พยายามที่จะให้ตำรวจตามตัวเจ้าของบ้านมารับผิดชอบ
ก่อนก่อนมันจะตายมันก็ยังมาหาหนูนะ หนูก็ยังบอกว่าอย่าไปดื้อนะอย่าไปตรงไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนคนเขาจับไป
หนูก็ไม่เห็นตอนเช้าหนูก็มาหามาเดินหาคนเลี้ยงบ้านเลี้ยงไก่เขาบอกว่าระวังนะบ้านตะลุงบุญหลงอะชอบเดินสายไฟไว้
หนูก็ไม่เห็นแล้วหนูก็มาเดินหาอีก มาเดินหาตั้งหลายรอบ แล้วก็เจอ อ่า
คุณนัชชาพันฟักเนี่ยอายุห้าสิบหกเลี้ยงหมาไว้สิบห้าตัว
บ้านหลังนี้เต็มไปหมดค่ะบางตัวก็ถูกไฟฟ้าช็อตอยู่ตรงรั้วเห็นเห็นนี่แหละนะครับ
ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากป้ามณีแสงจันทร์อายุแปดสิบสี่ปี
ป้ามณีนี่เป็นที่รู้จักกันดีนะครับเพราะว่าดูแลสุนัขจรจัดเอาไว้เกือบสี่ร้อยตัว
บ้านอยู่ห่างกันแค่สามสิบเมตรป้ามณีรีบโทรแจ้งตำรวจทันทีเลยนะครับ
บอกว่าก็ทนไม่ได้เหมือนกันเพราะเป็นคนรักสุนัขเหมือนกัน
ทำไมบ้านหลังนี้ต้องใจร้ายขนาดนี้ซึ่งเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ย
ความจริงแล้วก็ไม่ค่อยอยู่บ้านนะ แต่เวลาไม่อยู่บ้านปล่อยไฟฟ้าฮะ
หมาเหมอเนี่ยโดนหมดแล้วนี่ถ้าเกิดเด็กเล็กไม่รู้เรื่อง
เดินไปแล้วถูกไฟช็อตจะทำยังไง
ทำอะไรมันไม่มีจิตสำนึกเลยอะคนเรานะแหมเป็นมนุษย์ด้วยกัน
ไม่รู้จะพูดอะไรถูกแล้วเนี่ยทำได้ถึงขนาดนี้
ป้าก็เลยทนไม่ไหวแล้วคนที่เขาอยู่แถวนั้นเขาก็มาบอกป้าอยู่เรื่อยเลยว่า
เนี่ยมันตีหมามันช็อตหมาตายลงไปโยนหลังบ้านเหม็นไปหมด
ทีนี้ป้าก็เลยบอกเออเดี๋ยวจะเรียกนักข่าวเรียกตำรวจมาแล้วกัน
แล้วคุยกับเขาก็แล้วกันว่ามันเป็นยังไงยังไง
เจ้าของหมาก็ร้องห่มร้องไห้อยู่นั่นน่ะเดินหาหมาก็ไม่กล้าเข้าไปจับหมา
เพราะเขาเอาไฟ ช็อตล้อมบ้านไว้เลย ตำรวจท่านก็มาตำรวจท่านก็มาดูให้แล้ว
บอกเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจับได้เอาเรื่องแน่เลย เพราะยังคุณไปดูแล้วกัน
คุณลองไปดูด้วยกันว่ามันเป็นไงน่ากลัวมากเลยป้าคนเลี้ยงหมา
คือตำรวจเนี่ยมาตรวจสอบแล้วฮะแต่ว่าเจ้าของบ้านที่ชื่อว่านายบุญหลงเนี่ยไม่อยู่ไง ค่ะ
และจากการตรวจสอบพื้นที่เป็นที่เอกชนนะครับก็มาปลูกบ้านพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ของเขา
เดี๋ยวก็ต้องไปไล่เรียงกันต่อว่าเป็นที่ของใครอะไรยังไงแล้วก็มาปล่อยไฟฟ้าแบบนี้เนี่ย
มันทำให้สัตว์ตายแล้วก็ทารุณกรรมสัตว์เนี่ยจะต้องถูกแจ้งข้อหาอะไรยังไงบ้าง
แล้วมันก็อันตรายเหมือนแบบถ้ามีเด็กเดินผ่านมีคนไม่รู้อะนะไปโดนก็อาจจะเกิดอันตรายได้